ศรีมานะคะ มีเจ้าของการขุดเจาะบาดาลเขาไปรับงานขุดเจาะบาดาล
อยู่ที่จุดนี้นะคะแล้วเขาก็ต้องทิ้งรถขุดเจาะบาดานเนี่ย
เอาไว้แล้วก็ให้คนงานเฝ้าเอาไว้
แต่เช้าวันหนึ่งค่ะกำลังจะกลับไปทำงานเลย
รถขุดบาดานเนี่ยเป็นแบบนี้ ไหม้แบบนี้
แล้วถามว่าคนงานที่ให้เฝ้าไปไหนนอนตายอยู่ในรถน่ะ
เจ้าของก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะมีคนเข้ามาพยายามขโมยรถ
แต่คนงานที่ให้เฝ้าน่ะมาเห็นเหตุการณ์ก่อน

นี่ค่ะตอนช่วงที่เจ้าหน้าที่ไป
มันยังคงมีควันคลุกกลุ่นอยู่เล็กน้อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามดับให้มันมอดลงให้หมด
พอเพลิงมันสงบลงทั้งหมดค่ะ
ในรถไปพบร่างนายสมานแฟสันเทียอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นชาวอำเภอวังน้ำเขียวเสียชีวิตในกองเพลิงนะคะ
สภาพคือถูกไหม้เกรียมกระโหลกยุบ
ใกล้กันพบกระเป๋าสัมภาระวางอยู่ค่ะ
เจ้าของรถนะคะชื่อว่าในติ๊กแล้วก็เป็นนายจ้างของผู้เสียชีวิต
เปิดเผยว่ามารับเหมาขุดเจาะบาดานในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว
มีคิวอยู่หลายแห่งก็เลยไม่อยากจะเคลื่อนรถไปมา
ให้นายสมานผู้ตายนอนเฝ้ารถอยู่ตรงนี้แหละ
ส่วนสาเหตุไฟไหม้ตรวจดูรอบรถ
ไม่น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือเครื่องยนต์
ขัดข้องจนไฟมันลุกไหม้ขึ้นมา
แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากคนร้ายหวังจะมาขโมยรถ
เนื่องจากมีสิ่งผิดปกติหลายอย่าง
เจ้าของบอกแบบนี้นะคะสิ่งที่ผิดปกติ

ออกจากจุดที่จอดไว้เดิมสิบเมตร
ถ้าขับรถไม่เป็นทำไมรถมันเคลื่อนได้
จากนี้คาดว่าคนร้ายจะพยายามลากจูงรถออกมา
แต่รถเนี่ยถูกล็อกล้อเอาไว้ด้วยนะคะก็เอาไปไม่ได้แหละ
และจังหวะที่พยายามขโมยอยู่ผู้ตายค่ะ
น่าจะเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี
คนร้ายก็เลยฆ่าปิดปากด้วยการทุบหัว
แล้วก็ลากร่างไปไว้ที่เบาะคนขับแล้วจุดไฟเผาอำพลางคดี
พนักงานสอบสวนสพวังน้ำเขียวนะคะ
ยังไม่ตัดประเด็นอุบัติเหตุและการฆาตกรรมทิ้งไปนะคะ
หลังจากนี้ก็จะมอบร่างให้กับกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดไทยสามัคคี
ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาทำการชนะสูตร
เร่งรวบรวมหลักฐานหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ